สวัสดีครับคุณกอล์ฟครับคุณน้ำแข็งครับ

ผมเคยขีดเส้นใต้ไว้ตอนที่ เขากำลังหาเสียงเป็นผู้ว่ากทมกันอยู่
ผมบอกว่าใครได้เป็นผู้ว่ากทม ช่วยทำเรื่อง น้ำดื่มฟรี ให้คืนกลับมาทีเถอะ
น้ำดื่มฟรีคือเราเคยเห็นตู้
ตู้ที่พอใช้เท้าเหยียบเข้าไปแล้วน้ำมันจะออกมาเอาปากไปลองกินได้
มันเคยมีอยู่นะครับแต่ตอนหลังก็หายไป
เคยบอกผู้ว่าชัดชาติด้วยว่าถ้าได้เป็นเรื่องนี้ผู้ว่าช่วยทำเรื่องนี้หน่อย
แต่ว่าก็พอเข้าใจได้ครับว่า อำนาจหน้าที่ของผู้ว่ากทม ไม่ได้ ยึดโยงที่จะสั่งการการประปาน

แต่ว่าทำยังไงที่จะประสานความร่วมมือกันได้
อันนี้ก็เลยเกิดภาพเมื่อวาน ที่คุณทัศนัยได้บอกว่า
ทั้งตำรวจมาหารือร่วมกัน
แล้วสุดท้ายก็มีหัวข่าวว่า
ชัชชาติปัดฝุ่น สี่ร้อย จุดน้ำดื่มฟรีทั่วกรุง
อันนี้ก็เป็นผลพวงจากการหารือกัน กับการประปานครหลวง ที่จะ ที่จะรื้อฟื้นโครงการนี้ขึ้นมาใหม่
ผู้ว่าชัชชาติบอกว่า ยังได้พูดคุยกันเฉพาะกับเรื่องของการประปานครหลวง
อยากทำจุดน้ำดื่มให้ประชาชน เมื่อก่อนเนี่ยเคยมีอยู่สี่ร้อยจุด
แต่รื้อทิ้งหมดแล้ว จากนี้ก็จะตั้งคณะทำงานมหารือร่วมกัน
เชื่อว่าจุดน้ำดื่มเป็นสิ่งสำคัญ ของเมืองเหมือนสมัยก่อน
แล้วคุณชัชชาติก็ยกสมัยตัวอย่างว่าต่างจังหวัด ชนบทเนี่ยเขาจะมีตุ่มน้ำ วางไว้หน้าบ้าน
ใครผ่านไปผ่านมาสามารถแวะเข้ามาตักน้ำดื่มได้
ถ้าบ้านนั้นอยู่ริมถนน
แล้วการ ทำจุดน้ำดื่มที่ไม่กีดขวางทางจราจร แล้วก็เป็นน้ำสะอาด
อันนี้มันจะช่วยยืนยันความปลอดภัยของการประปานครหลวง ที่โฆษณาว่าน้ำสะอาดดื่มได้
แล้วยังช่วยลดจำนวนขวดพลาสติกได้ด้วย
เพราะว่าถ้าคนมีดื่มน้ำน้ำฟรีไม่ต้องไปซื้อน้ำขวดที่ใส่ขวดพลาสติก
ก็จะลดปริมาณน้ำไปได้เยอะอันนี้ถือว่าเป็นข่าวดีครับ
ผมเคยคุยเรื่องนี้กับ ผู้บริหารการประปานครหลวง
เอ๊ะ ทำไมของเก่าจึงถูกรื้อทิ้ง
ทางผู้บริหารการประปานครหลวงบอกว่าการประปานครหลวง ไม่ได้เป็นฝ่ายไปรื้อ
แต่ฝ่ายรื้อคือกอทม จะด้วยเหตุผลกลใดไม่ทราบ
แต่กอทม ก็เป็นฝ่ายรื้อ คราวนี้คงจะได้กลับมาใหม่
ผมเอาเรื่องนี้ขึ้นมาขีดเส้นใต้เพื่อจะบอกโยงไปถึงว่า
จริงอยู่ อำนาจของผู้ว่ากอทมตามกฎหมาย ที่เราเคยเขียนกฎหมาย
อำนาจหน้าที่ของผู้ว่ากอทม ไม่มีอำนาจมากเหมือนผู้ว่าโตเกียว
ผู้ว่าลอนดอนผู้ว่านิวยอร์ก
ผู้ว่าเมืองใหญ่เหล่านั้นเนี่ยผู้ว่ามีอำนาจสั่งการได้หมด
ในกิจการสาธารณูปโภค สั่งไฟฟ้าได้สั่งการประปานครหลวงได้
เอาเป็นว่ากิจการสำคัญสำคัญที่อยู่ในเมืองหลวงเนี่ย
อยู่ในเมืองใหญ่เนี่ยอยู่ภายใต้อำนาจของผู้ว่า
แต่ของเราทั้งการประปานครหลวง ทั้งการไฟฟ้า นครหลวง
สังกัดอยู่กับกระทรวงมหาดไทย สังกัดอยู่กับรัฐบาลกลางว่าอย่างนั้นเถอะ
แม้กระทั่งตำรวจก็สังกัดอยู่กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ถ้าฟังอย่างนี้แล้วสั่งการอะไรไม่ได้แต่ผู้ว่าชัชชาติก็ได้ใช้วิธีการ หารือขอความร่วมมือ
ซึ่งทั้งการไฟฟ้า ทั้งการประปาก็ยินดีให้ความร่วมมือ
อันนี้ถือว่า เป็นเรื่องที่ดีที่ประชาชน จะได้ประโยชน์
ทีนี้นั่นเรื่องของการประปาเราก็ต้องเฝ้าดู
สำคัญคือจุดติดตั้งด้วยนะครับ
สมมุติว่าคืนมาสี่ร้อยจุด อย่าสักแต่ว่าติดตั้งแล้วไปติดตั้งไว้ ตรงไหนก็ไม่รู้
มันต้องติดตั้งในจุดที่ควรจะติดเช่นป้ายรถเมล์ ที่คน ไปรอรถกันเยอะ
ถนนริมฟุตบาทถนนสาธารณะที่คนเดินไปเดินมามาก
หรือสวนสาธารณะ หรือถนนริมถนนหน้าสวนสาธารณะ
คนออกกำลังกายกันมาเหนื่อยๆก็ได้ได้กดน้ำดื่ม ฟรีกินได้
ฉะนั้นเนี่ย ถ้าจะกลับมาใหม่ให้ระวังด้วย
เรื่องการติดตั้งอย่าสักแต่ว่าติด

ไปอยู่กับเจ้าหน้าที่แล้วติดตั้งแบบเอาง่ายเข้าว่า
ทีนี้ในส่วนของการไฟฟ้านครหลวง

มันมีเรื่องของการเอาสายสื่อสารลงใต้ดิน
อันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ ผู้สมัครผู้ว่ากอทมเกือบทุกคนน่ะ
ให้สัญญากับประชาชนตอบคำถามออกโทรทัศน์
ว่า เขาจะดำเนินการทำเรื่องนี้
แต่มันก็ไม่ง่ายมันต้องใช้เงินเยอะแล้วงานยาก
แต่ดูแนวโน้มแล้วเนี่ยเรื่องนี้มันจะดำเนินการได้อย่างจริงจัง
และคงจะเร็วขึ้น คงจะมีกรอบเวลาที่จะทำให้เร็วขึ้นกว่าเดิม
เพราะอะไรล่ะครับ เพราะประชาชนเรียกร้องมาก
โดยเฉพาะ ช่วงที่มันเกิดไฟไหม้ขึ้นมาสองจุด
ที่บอนไก่ แล้วที่สำเพ็ง
คนก็สงสัยกันเยอะ ว่าที่ไฟไหม้เนี่ยมันเกี่ยวเนื่องกับเรื่องสายสื่อสารเรื่องอะไรต่ออะไรเรื่องหม้อแปลงด้วยหรือเปล่า
ฉะนั้นการเอาสายสื่อสารมุดลงดิน น่าที่จะทำให้เร็วขึ้นกว่ากรอบเวลาเดิมได้
ส่วนเรื่องหม้อแปลงไฟฟ้า
หม้อแปลงไฟฟ้านี่ก็เป็นเรื่องน่าหวาดเสียวสำหรับคนที่อยู่ในห้องแถวอยู่บ้านห้องแถวแล้วหน้าห้องแถวตัวเอง

เมื่อวานนี้คุณเดชาวิริยะเจริญกิจ ผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้าอธิบายว่า
ที่หม้อแปลงอยู่ในเมืองประมาณสี่ร้อยลูก
ปกติเนี่ย ก็จะมีการบำรุงรักษากันปีละหนึ่งครั้ง
แต่จากนี้ไปจะเพิ่มความถี่เป็นหกเดือนครั้งเออหกเดือนครั้ง
ในขณะเดียวกันจะมีการระดมพลไปตรวจสอบทั้งหมด
ฉะนั้นขอความร่วมมือประชาชน
ถ้าท่านพบเห็นหม้อแปลงมีน้ำมันไหลออกมา

ให้รบกวนแจ้งเข้ามาที่การไฟฟ้านครหลวงด้วย
เพราะสายมันอาจจะขาด
แล้วอาจจะเป็นอันตรายต่อประชาชน

ท่านบอกเบอร์ให้จำไว้ง่ายๆหนึ่งหนึ่ง

สายด่วนพวกนี้ ที่เราเจอก็คือแจ้งไปแล้วไม่ไม่ได้พูดกับคน

แล้วกว่าจะต่อไปไหนมาไหนได้เนี่ยใช้เวลาเยอะอันนี้ต้องแก้ไข
ฉะนั้นบ้านใครห้องแถวใครที่มีไฟฟ้ามีหม้อแปลง
ติดตั้งอยู่หน้าห้องแถวติดตั้งอยู่หน้าบ้าน

การไฟฟ้านครหลวงจะเร่งระดมไปตรวจสอบ
ไม่ใช่ปีละครั้งแล้วหกเดือนตรวจสอบทีหนึ่ง
อันนี้ก็ เขากลัวว่ามันจะซ้ำรอย เหตุเกิดที่สำเพ็ง
ผู้ว่าชัชชาติก็บอกว่า เรื่องนี้สำคัญคือต้องสร้างความมั่นใจให้แก่ประชาชน
ให้มั่นใจว่าหม้อแปลงต่างๆเนี่ย มีมาตรฐาน มีความปลอดภัย
ฉะนั้นจะร่วมมือกับการไฟฟ้านครหลวงอย่างเต็มที่

อีกหนึ่งภารกิจ ที่ผู้ว่าชัดชาติออกคำสั่งเมื่อวาน
แล้วคุณน้ำแข็งรายงานไปเมื่อสักครู่
แล้วเป็นหัวข่าววันนี้ ชัชชาติส่งเทศกิจเฝ้าทุกโรงเรียน
เมื่อเช้าก็เห็นภาพ ที่บุกเข้าไปไม่มีใครรู้เนื้อรู้ตัวหรอกครับ
ผู้อำนวยการเขตเจ้าหน้าที่ทั้งหลายก็ไม่รู้ว่าผู้ว่าจะไปผู้ว่า
ไปเจอ คนกวาดถนนอยู่คนเดียว แต่ไปดู อันนี้ที่โรงเรียนหอวัง
มันถูกดักจี้ปล้นเงินห้าสิบบาทร้อยบาทเนี่ย มันก็เอาครับ
นี่บ้านเมืองเรามันเดินทางมาถึงจุดนี้แล้ว
จุดที่คนมันลำบากสิ้นคิด จุดที่วิกฤตเศรษฐกิจมันทำให้คนเดือดร้อนกันทั่วทั่ว
ไม่มีจะกิน ปล้นกระทั่งเด็กนักเรียน
ทั้งที่มันรู้ว่าเด็กนักเรียนเนี่ยเอาเงินมาโรงเรียนอย่างมากก็ไม่เกินหนึ่งร้อย
แต่ก็ยังเอาครับ นี่มันเป็นสัญญาณว่า
ประเทศไทยเมืองไทย มันเจอเริ่มเจอวิกฤตเศรษฐกิจหนักขึ้นทุกวัน
คนไม่มีจะกินมากขึ้นทุกวัน คนเดือดร้อนมากขึ้นทุกวัน คนที่มีรายรับไม่พอรายจ่ายมากขึ้นทุกวัน
แล้วจะทำยังไงนี่คือโจทย์ใหญ่ของประเทศ
ถ้าห้าสิบบาทร้อยบาทยังเอากันได้ ก็แปลว่าเรื่องอื่นมันจะตามมาเยอะ
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณกอล์ฟครับคุณน้ำแข็งครับ